มาดามใจ
แล้วยังไง เพราะว่าหลังจากเลิกกับแอมไปแล้ว

เลิกกันไปพักใหญ่แล้วด้วยจะบอกให้
โดยหนุ่มคนนี้เนี่ยนะร่วมทริป

เขาคือใครคุณคือใคร

ไอ้เจ้นี่ไง เนี่ยนะ เออ เขาหล่อ

นะหุ้นส่วนสถาน

น้องอ้ำก็ได้ ส่วนจะ ใช่ไม่ใช่นั้น ต้องรอคอยดูกันอีกต่อไป ค่ายมวยชื่อดังของ บัวขาว
ใช่หรอกจะใช่ เพราะว่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจโอ้รูปร่างดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดใช่ไม่ใช่
ปลาหมึกเต่าทอง ใช่แน่
อร่อยไงอะ พี่ม้ามาแองจี้ไม่ได้กินเลย
แต่แต่ทริปแต่ทริปนี้คนที่แบบว่าเกิดคู่กับคุณอ้ำอีกคนนึงคือป๊อปคำเกษมใช่ไหม

แบบว่าใส่เกงเหมือนมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมา

ยังอุตส่าห์พกข้าวหลามหนองมนต์ไปด้วย

เออเอาไปกินที่นู่นด้วยเขาบอกดี

อ้าวนี่วันเกิด อ่าคุณหนิงวันนี้

ขอให้คุณหนิงอายุมั่นขวัญยืน
คิดอะไรก็ให้สมปรารถนา
ขอให้ผัวอยู่ในโอวาส

อะไรไม่ได้ว่าอะไรเขาใช่ไหม ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่กล้าว่าคุณหนิงหรอกคุณหนิงมาด่าผม
วันนี้วันเกิดเขาต้องพูดดี

หลงมาหานิงคนเดียว
ขอให้คดีความทุกอย่างจบสิ้นด้วยดี

มันมากระซิบกับแม่เอง

ไม่มีเรื่องไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง